มาเจอรุ่นเล็กที่แซ่บซีดเหมือนกันนะฮะวันเดอร์เฟรมนั่นเอง
หลายคนชอบนะในความน่ารักมุ้งมิ้งแต่มาแบบแนวสายแรปฮิปพอปก็ได้ด้วย
แล้วอะไรยังไงกับผู้ชายข้างนี่คือพระเอกนะคะ
ไพรส์กันทั้งโซเชียลค่ะนะคะ
ยอมรับเลยว่าตอนนี้คบกันอยู่กับพระเอกตีหล่อวิกหมอชิดบอสชนะกันค่ะ
ระยะเวลาการพูดคุยกันเนี่ยสามเดือนกว่าแล้วเท่านั้นแหละจ้า
ชาวเน็ตระเบิดคอมเมนต์ตู้มเลยบอกว่าคู่นี้เข้าไปเจอตั้งแต่เมื่อไหร่
ปิ๊งกันตอนไหนแล้วฝ่ายชายเนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าสาวแต่
นี่แล้วแอปแมนหรือเปล่าอะไรยังไงอะเดี๋ยวไม่เชื่อ
เราซัพพอร์ตกันได้ก็มีเพลงที่แบบเพลงของเขาที่ทำงานออฟฟิเชียลจริงเราก็ช่วยเขาแต่งได้
สเปคผมไม่ค่อยมีอยู่แล้วไงแต่ยิ่งมาแบบนี้

แบบเป็นนักร้องด้วยแล้วก็แต่งเพลงแล้วก็แบบติ๊ด

แล้วบอกเลยว่าเรื่องครบซ้อนไม่มีแน่นอน
คุณพ่อคุณแม่ไฟเขียวให้คบกันได้เรียบร้อยจ้า

จริงเรารู้จักเขามานานแล้วด้วย
สิ่งหนึ่งที่เราชอบเขามากคือเหมือนกับ
งานที่เรารักสิ่งที่เรารักเราสามารถทำด้วยกันได้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแต่งตัวนี่เขาก็ช่วยดูด้วย
แต่งตัวแล้วก็อย่างเรื่องร้องเพลง

รักในรั้วมหาวิทยาลัยน่ารักดีนะคะ